กันต่อเรื่องเหตุการณ์ที่เป็นสะพานข้ามคลองเคล็ดเนี่ยมันซุดตัว
แล้วปรากฏว่าบ้านเรือนประชาชนบริเวณนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายเยอะเลยนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้เรามีคำตอบตกลงแล้วอ้าวแล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวลองดูหน่อยละกันมันจะมีคลิปที่มีคนเขาถ่ายไว้ได้
มันเป็นช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ

คลิปเหตุการณ์ขณะที่ทีมกู้ภัยนะคะเขามีการไลฟ์ค่ะ

ตรงนี้เป็นจุดบริเวณสะพานข้ามคลองเคล็ดค่ะ
ที่อยู่บริเวณถนนอุดมศุกร์ขาเข้า
จะอยู่ระหว่างซอยอุดมศุกร์ห้าสิบสามกับหกสิบนะคะ

เนี่ยสักเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้

ตรงกลางสะพานก็ยุบตัวประมาณสักห้าสิบเมตร

เสาไฟฟ้าโดยรอบก็เอียงค่ะ
เพราะดีนะคะตอนเกิดเหตุไม่ได้มีรถยนต์เนี่ยสัญจรไปมา
ตำรวจก็เลยต้องมีการปิดช่องทางจราจรไปก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็ไปประสานสำนักโยธาของกรุงเทพ

มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์รถยนต์ตกลงไปข้างล่าง

ยิ่งเส้นทางนี้รถผ่านเยอะเลย
ทีนี้นายขจิตชัชวานิสประหลัดกรุงเทพมหานคร

ก็ระบุไว้ว่าความเสียหายเกิดขึ้นตรงสะพานข้ามคลองเคล็ดนี่แหละฮะ

ตรงนี้มีแนวท่อประปาหลักวางผ่านด้วย

บริเวณดังกล่าวเป็นจุดก่อสร้างอาคารรับน้ำ
โครงการก่อสร้างอุโมงระบายน้ำ
บึงหนองบอนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากผู้รับเหมา
กำลังเจาะติดตั้งอุปกรณ์บริเวณอุโมงนี่แหละฮะ
คาดว่าตำแหน่งการเจาะผิดพลาด
ทำให้ผนังเกิดรูรั่วน้ำซึมเข้ามา
แล้วพอน้ำทะลักเข้ามาในปล่องเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามันพาดินบริเวณรอบเสาเข็มสะพาน
ข้ามคลองเคล็ดไหลเข้าไปในปล่องด้วย
ทำให้สะพานข้ามคลองเคล็ดซุดตัว
และเกิดความเสียหายโครงสร้างสะพานด้านบน
จนมันซุดลงมาหมดเลย

คือบริเวณนี้โดยรอบเนี่ยจะมีบ้านพักของประชาชนเนี่ย
ที่ซุดตัวแล้วเนี่ยห้าหลังคานะคะ
แล้วก็ยังมีอาคารพาณิชย์ข้างเคียงที่เขาบอกว่า

ฉะนั้นต้องมีการเฝ้าระวังด้วยกันหกคูหา
ทางกรุงเทพเองนะคะสำนักการระบายน้ำ

เขาก็มีการประสานให้ความช่วยเหลือกันไปแล้วนะคะ
สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ก็มีการอบพยพกันออกไป

นะครับก็ยี่สิบรายที่ต้องถูกย้ายออกไปนะฮะ

ที่โรงพยาบาลไทยนครินสองราย

เขาประสงค์ขอพักกับบ้านญาตินะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของการซ่อมแซมการดูแลนี้ยังไงต่อ

ค่ะ อ่า ทีนี้เรื่องของการซ่อมแซมดูแลนะคะคุณผู้ชมคะ

สำนักงานเขตประเวทเองเขาก็บอกว่า

เพราะว่าไปเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะ
ก็ยังมีการแจกอาหารเครื่องดื่มให้ประชาชนไปด้วย
เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเขาจะประชุมกัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปประเมินสถานการณ์
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการเก็บกู้แนวทางแก้ไข
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
อย่างที่บอกยังมีอาคารพาณิชย์หกคูหานะ

ใช่การแก้ไขก็ต้องบล็อกคลอง

ล็อกน้ำไว้ไม่ให้มันผ่านตรงนี้ก่อนนะฮะ

ส่วนเรื่องของการใช้เส้นทางให้เลี่ยงไปก่อน
เขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาเกือบเดือนนะ
ในการซ่อมถนนเส้นนี้นะครับ